พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแต่งงานงานชื่นมื้นมากค่ะ
หนุ่มอังกฤษเขามาเลยนะบินมาทั้งครอบครัว
มาขอหนุ่มไทยหนุ่มอังกฤษมาขอหนุ่มไทยแต่งงานสินสอดห้าล้าน
คุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะขบวนขันหมากค่ะ
นำโดยเจ้าบ่าวนายคาร์อีเดนนะคะหนุ่มชาวอังกฤษอายุ สามสิบห้า ปี
ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนำสินสอดมาโอ้โหเยอะเลยคุณผู้ชมเนี่ย
พ่อแม่เขามาด้วยนะ นี่เขาใส่ชุดไทยด้วยนะ แต่งชุดไทย ด้วย
เงินสดทองรูปภัณฑ์บ้านพร้อมที่ดินรถยนต์มูลค่าห้าล้านบาทค่ะคุณผู้ชมคะ
ไปสู่ขอหนุ่มไทยนายชัยวรฤทธิ์วิถาวรหรือโทนี่อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นอดีตพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งนะคะไปถึงบ้านเลย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะก็เข้าพิธีแบบไทยนี่สวมแหวน
ผูกข้อไม้ข้อมือโชว์สินสอดนะคะแล้วก็มีคนไปร่วมงานกันเยอะเลยนี่
รถยนต์เห็นไหมสินสอดเขาเยอะมากนายชัยวรฤทธิ์วิถาวรผู้เป็น
จะบอกว่าเป็นเจ้าสาวดีไหมอะ ก็ได้อะก็ได้ละกัน
แล้วก็มานัดเจอกันที่กรุงเทพจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยค่ะ
ปีหนึ่งเดือนแล้วก็ตัดสินใจแต่งงานกันนะคะ
ก็จัดพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายแล้วก็อยากจะให้คนได้เห็นถึงความรักที่มีต่อกัน
ว่าความรักนั้นไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดสัญชาติ
คุณนะคะ ก็สามารถรักกันได้เขาอยากจะให้เห็นมุมนี้ล่ะค่ะ อืม
เราไปฟังเสียงกันหน่อยคู่บ่าวสาวนะคะ

แล้วก็พี่เขามาที่ประเทศไทยครับ

ครั้งนี้เป็นก่อนแต่งนี่ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วครับ Hello, hello.

ทั้งคู่วางแผนจะไปอยู่ด้วยกันที่อังกฤษค่ะ
ก็จะไปช่วยกันทำงานที่นู่นนะคะ

ธุรกิจหลายอย่างหนุ่มไทยก็เนี่ยแหละค่ะจะบินไปช่วย
อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเนี้ยรูปหวานๆนะคะ